คุณผู้ชมคะเรื่องของการทวงหนี้โหดมาอีกแล้วนะคะ
คราวนี้ที่นครพนมเขาบอกเถื่อนมาก
เป็นเจ้าแม่เงินกู้โหดคือคิดดอกเบี้ยรายวันร้อยละยี่สิบ
ใครไม่จ่ายใครจ่ายไม่ครบใครจ่ายไม่ทำสั่งลูกน้อง
สั่งสามีรุมกระทืบปางตายเลย รายวันร้อยละ ยี่สิบรายวัน ร้อยละยี่สิบ
ใช่ค่ะตอนนี้เขาบอกว่ามีลูกหนี้เนี่ยร้อยกว่าคนแล้ว
ไปร้องเรียนขอความช่วยเหลือจากตำรวจนะคะเอาไปดูกันหน่อยนะคะ
กลุ่มชาวบ้านที่เป็นลูกหนี้เจ้าแม่เงินกู้ดอกเบี้ยโหดเนี่ยนะคะ
เขาก็รวมตัวกันค่ะคนหนึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นสมาชิกอบตบ้านคำนกกก
ตำบลหนองแวงอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมนะคะ
รวมตัวกันไปที่สพบ้านแพงเลยไปแจ้งความถูกทำร้ายร่างกาย
คือก่อนหน้านี้เขาถูกทำร้ายร่างกายจากคนที่ตามมาทวงหนี้ครับ
เขาไปแจ้งความเรื่องทำร้ายร่างกายเอาไว้แล้วแต่คดีมันไม่คืบหน้า
วันนี้เลยขอไปสอบถามความคืบหน้ากับตำรวจแล้วก็อยากจะร้องเรียนผ่านสื่อมวลชนด้วย
พบกับรองภูมิกับการสอบสวนสพบ้านแพงนะคะ
เขาบอกว่าคือแจ้งความไปแล้วแล้วคดีไม่คืบหน้าเขาก็กลัวว่าตัวเองจะไม่ปลอดภัย
แล้วก็มีการนำพยานนำผู้เสียหายที่เป็นลูกหนี้มายืนยันกับตำรวจด้วยนะคะ
แต่ลูกหนี้หลายคนก็ยังไม่กล้าแจ้งความนี่ดูสภาพเขาโดนรุมกระทืบจนปูดบวมแบบนี้เลยค่ะ
เขาบอกว่าลูกหนี้บางคนเนี่ยเป็นหนี้คนละหนึ่งหมื่นไปจนถึงหกหมื่นนะคะ
อัตราดอกเบี้ยร้อยละสองต่อวัน ทำให้ชาวบ้านที่เป็นลูกหนี้ต้องจ่ายดอกเบี้ยวันละห้าร้อยบาทถึง หนึ่งพัน บาท
หลายคนก็ได้รับความเดือดร้อนนะคะเพราะว่าถ้าจ่ายช้าไม่จ่ายไม่มีจ่าย
ก็ถูกคมคู่บ้างถูกทำร้ายร่างกายบ้างเนี่ยอย่างที่เขาโดนมาสภาพแบบ นี้เลย โอ้โ ห
ตาแตกคิ้วแตกหน้าบวมแบบโอ้โห เขาเล่าให้ฟังนะคะว่าคืนวันที่แปดธันวาคมเนี่ย
เขาไปร่วมงานศพในพื้นที่ตำบลโพนทองครับอยู่อยู่มีกลุ่มชายชะกันสี่ถึงห้าคนนะคะ
มาทวงหนี้นอกระบบทำร้ายร่างกายอย่างโหดเยี่ยมรุมกระทืบจนเขาปางตายเนี่ย
คือถ้าชาวบ้านไม่วิ่งมาช่วยสงสัยมีสิทธิ์ตายเหมือนกันเขาบอก
ทีมข่าวเราก็เลยลงพื้นที่ไปพบกับผู้ชายคนนี้นะคะนายสกุลศรีรักษาอายุสี่สิบเก้าปี
สมาชิกอบตบ้านคำนกกกค่ะครับสภาพหน้าก็อย่างที่เห็นน่ะ
ใต้ตาสองข้างเขียวช้ำหนกแก้มปูดบวมต้องปิดคิ้วเพราะคิ้วแตก
มาทั้งหน้าปูดบวมแบบนี้เลย ใช่ นี่ขนาดเป็นอบตนะเนี่ย
คิ้วซ้ายที่ปิดแผลไว้นั่นน่ะเย็บสามเข็มนะคะ
ถามว่าโดนกระทืบเหรอตรงนี้เขาบอกไม่ใช่โดนด้ามปืนตบ
ด้ามปืนตบ ด้ามปืนตบ เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
เจ้าแม่เงินกู้โหดมีฉายานะชาวบ้านเขาเรียกกันว่าเจ๊ปากแดง
เจ๊ปากแดง ที่ นครพนม ก็คิดว่าน่าจะทาลิปสติกสีแดง ดิฉันเดาเอา
ที่นครพนม กลุ่มของเจ๊ปากแดงซึ่งเป็นในทุนเงินกู้นอกระบบเนี่ย
พวกมารุมกระทืบเขาแล้วก็ปืนพกตบเข้าที่หน้า
จนเขาบาดเจ็บแบบนี้ครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ลานจอดรถ
งานศพบ้านดอนสฝางที่ตำบลโพนทองคืนวันที่แปด
ธันวาคม เขาบอกว่าตอนนั้นเขากำลังนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ในรถยนต์
รอรับภรรยากลับบ้านพร้อมกันอยู่อยู่ลูกน้องของเจ๊ปากแดงเนี่ย
มาเลยประกบข้างรถซ้ายขวาเปิดประตูแล้วกระชากคอเสื้อเขาลงมาจากรถ
รุมกระทืบกระทืบกระทืบเลยชุนละมุนกันอยู่ตรงนั้น
สักพักหนึ่งมีคนมาสมทบเพิ่มอีกสามคนจากตอนแรกมาสอง
เพิ่มอีกสามเป็นห้าหนึ่งในนั้นเขาจำได้ครับ
มีฉายาเหมือนกัน ชื่อเฮียดำคลองตัน อีกแล้วเหรอ อ่าเฮียดำคล
จำได้เพราะอะไรรู้ไหมคะทำไมครับเพราะเฮียดำคลองตัน
เป็นสามีของเจ๊ปากแดงเจ้าของเงินกู้เลยจำได้ครับ
เฮียดำคลองตันนี่แหละคือคนที่ชักปืนพกสั้นตบเข้าไปที่หน้าด้านซ้ายเขาหนึ่งครั้ง
จนเขาซุดลงกองกับพื้นคำที่เขาได้ยินก่อนที่สติมันจะลางเลือนจากปากของเฮียดำคลองตัน
คือพูดกับลูกน้องบอกว่าเอามันให้ตายอืมเนี่ยได้ยินประโยคนี้เลยครับ
เขาเลยแบบโอ้โหไม่ได้แล้วคิดอย่างเดียวเลยตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ
ตะโกนตะโกนอย่างเดียวเลยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยแต่ลูกน้องของเจ๊ปากแดงกับเฮียดำคลองตัน
ก็ยังคงกระทืบเขาไม่หยุดนะคะ ก่อนที่ทั้งหมดเนี่ยจะพากันเดินขึ้นรถยนต์ที่จอดติดเครื่องรออยู่แล้วขับออกไปเลย
เพราะว่าชาวบ้านได้ยินเสียงก็เลยแบบเหมือนกรูกันมาดู
แล้วก็ผมก็ได้ส่งต้นทุนคืน ห้าพัน บาท ก็เหลือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ
จนนะครับมาถึงช่วงโควิด เข้าหนักๆเดือนมีนานะครับผมก็ได้โทรไปคุยกับเจ๊กับเฮียว่า มันช่วงโควิดหาเงินยากนะครับผมก็ได้ ขอผ่อนผันว่า ได้ดอกเยอะแล้วผมขอเฉพาะคืนต้นได้ไหม
แต่ต้นผมค่อยทยอยคืนให้ ผมก็แต่การเจรจาตกลงกัน สี่ห้ารอบนะครับ ไม่เป็นผลนะครับ เขาบอกว่าเขา นะครับได้ สามสี่ จังหวัดเนี่ย โควิดไม่เกี่ยวเขาเข้าออกได้หมด
ตอนที่ผมจะซุดเนี่ย คนที่เป็นเฮียน่ะ กระชากปืนออกมานะครับแล้วก็ทุบเข้าที่ใบหน้านะครับด้านนี้ แล้วก็ผมก็ซุดลงไป นะครับแล้วก็เฮียก็สั่งว่าเอามันให้ตาย
พวกเราคนกู้เนี่ยก็รู้ว่าตอนกู้เนี่ยพวกผมก็ยอมรับสภาพนะครับ แต่บางทีนะครับเมื่อมันเนิ่นนานมาดอกเบี้ยอย่างที่ผมกู้มา สองหมื่นเนี่ยจ่ายไปตั้ง หกหมื่น กว่านะครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็จะส่งทุนคืนให้หมด นะครับผมก็ขอ ยุติดอกเบี้ยนะครับแต่ทางเจ้าหนี้ไม่ยอมก็รู้สึกว่ามันโหดเกินไป
ซึ่งนายสกุลเขาก็เล่าต่อนะคะว่าเงินกู้นอกระบบที่ติดอยู่เนี่ยเป็นของเจ๊ปากแดงนี่แหละ เจ๊ปากแดงให้กู้ในอัตราดอกเบี้ยรายวันร้อยละสองบาท เขาได้กู้ยืมจากเจ๊ปากแดงมา สองหมื่น บาท ตั้งแต่ตุลาคมปีที่แล้วนะคะ
เขาจ่ายดอกเบี้ยอย่างเดียวเนี่ยวันละสี่ร้อยนะ
คือยืมสองหมื่นส่งดอกสี่ร้อยต่อวัน
ส่งมานานกว่าหกเดือนเป็นเงินค่าดอกเบี้ยเดือนละหนึ่งหมื่นสองพันบาท
หกเดือนผ่านไปรวมเป็นเงินค่าดอกเนี่ยเจ็ดหมื่นสองพันบาทนะคะ
กู้มาสองหมื่นตอนนี้จ่ายดอกไปเจ็ดหมื่นสองแล้วอะ

ทะลุไปตั้งกี่สามสี่เท่าตัวแล้วอะค่ะนายสกุลบอกเอ้ยมันไม่ไหวนะ
คือดอกเบี้ยเนี่ยเจ็ดหมื่นสองพันบาทนี่มันเกินเงินต้นไปเยอะมากเลย
โทรไปเจรจาต่อรองไงบอกว่าขอไม่จ่ายดอกแล้วได้ไหม
เดี๋ยวรวมแล้วก็จ่ายเป็นเงินต้นทีเดียวเลยได้หรือเปล่า
ซึ่งมีนาที่ผ่านมาเนี่ยจ่ายเงินต้นไปอีกห้าพันบาทแล้ว
เท่ากับเหลือเงินต้นติดค้างอยู่เนี่ยหมื่นห้าพันบาท
เพราะว่าที่จ่ายไปเนี่ยไม่ได้เข้าเงินต้นเลยนะคะ

หลังจากนี้บอกว่าขอจ่ายเป็นเงินต้นอย่างเดียวเลยละกัน
ไม่จ่ายดอกแล้วเพราะว่าจ่ายดอกไปเจ็ดหมื่นสองแล้วอะ
มันน่าจะน่าจะเพียงพอแล้วมั้ง

ก็ตกลงกันแล้วไงว่าดอกเบี้ยร้อยละสองบาทรายวัน

ก็เลยส่งคนมาสะกดรอยตามแล้วก็ทำร้ายแบบนี้ค่ะ

ที่ออกมาแฉพฤติกรรมของกลุ่มเจ๊ปากแดงเนี่ยครับ
โดยบอกว่าจะปล่อยเงินกู้ในเขตพื้นที่ทางภาคอีสานทั้งหมด

เจ๊ปากแดงมีประโยคข่มขู่กับลูกหนี้ทุกคนเป็นประจำว่า
ถ้าใครเบี้ยวเจอดีแน่
และถ้าใครกล้าอยากจะไปแจ้งตำรวจก็ไปเลย

เพราะรู้จักกับคนมีสีในพื้นที่หลายคน

ชาวบ้านก็แหมก็รู้อยู่แล้วนะว่ากู้นอกระบบมันผิดกฎหมายอะ

กลัวว่าแจ้งความไปอ้าวเดี๋ยวเขารู้จักกับตำรวจอะไรที่เขาอ้างไว้

ซึ่งการชำระเงินดอกเบี้ยในแต่ละวันค่ะ

จะมีลูกน้องของเจ๊ปากแดงขี่มอเตอร์ไซค์มาเก็บดอกเบี้ย

เดี๋ยวเจ๊เนี่ยส่งเลขบัญชีธนาคารให้กับลูกหนี้ทุกคนสำหรับการจ่ายดอกเบี้ย
แต่ถ้าวันไหนไม่จ่าย
หรือว่าวันไหนลูกน้องเจ๊ปากแดงตามตัวลูกหนี้แล้วเอ้ยหายไปไหนหาไม่เจอนี่นะ

คิดทุกวันครบถ้วนทุกบาททุกสตางค์
ลูกหนี้เองก็รู้สึกว่าเออเริ่มไม่ไหวแล้วแหละ

ไปร้องเรียนศูนย์ดำรงธรรมประจำจังหวัดของแต่ละคนที่ทำสัญญากู้หนี้เอาไว้ แต่เรื่องมันเงียบไงคะ ไปร้องเรียนแล้วเรื่องก็เงียบหายไปเลย ไปร้องผู้ว่าราชการจังหวัด ไปร้องตำรวจสภในพื้นที่เฮ้ยเงียบหมดเลยอะ ครับ

คราวนี้เขาก็เลยกลัวแล้วแหละว่าเอ๊ะ
หรือที่เจ๊ปากแดงกล่าวอ้างว่ารู้จักกับคนมีสีในพื้นที่หลายคนจะเป็นเรื่องจริง
เขาก็เริ่มรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยแล้ว
เลยคิดว่าเรามาเรียกร้องกับสื่อซะดีไหม
หรือยังไงดีกลัวจะถูกกลุ่มลูกน้องเจ๊ปากแดงหรือเฮียดำคลองตันเนี่ย
มาตามทำร้ายเหมือนที่นายสกุลเพิ่งจะโดนไป
ทีนี้ขั้นตอนการกู้เงินเจ๊ปากแดงเขาทำงานกันยังไง

กู้เงินกับเจ๊ปากแดงค่ะชาวบ้านเนี่ย

ก็ห้าพื้นที่ห้าจังหวัดในภาคอีสาน
นี่เขารวมตัวกันมานอกระบบกันหมดเลย
แต่ละวันในสามีภรรยาคู่นี้มันได้วันละเท่าไหร่เนี่ย
ก็นั่นน่ะสิเอาแค่คนเดียวที่เขาจ่ายมาหกเดือน

โอ้โหเดือนเดือนนึงคงได้เป็นแสนเป็นล้านนะคะ
ทีนี้ถามว่าแล้วไปรู้จักกับเจ๊ปากแดงนี่ได้ยังไง
เขามีชื่อเสียงมากเหรอทำไมรู้กันได้ยังไง
เขาบอกว่ารู้จักแบบปากต่อปาก
ชาวบ้านเนี่ยแนะนำกันมาปากต่อปากว่า
อยากใช้เงินด่วนเหรอต้องกู้เงินอะไรอย่างนี้เหรอ

พอติดต่อกับเจ๊ปากแดงได้แล้วเนี่ย
ขั้นตอนการกู้เงินง่ายนิดเดียว

หนึ่งเอาสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนมา
สองเอาสำเนาทะเบียนบ้านมา

จบแล้ว เอามาเสร็จปุ๊บ
หนังสือสัญญาระบุจำนวนเงินปั๊บได้เลย

ซึ่งในหนังสือสัญญาจะไม่ระบุด้วยนะคะว่า
หนี้จะต้องจ่ายดอกเบี้ยเท่าไหร่

ขั้นตอนการชำระดอกเบี้ยตกลงกันแบบลอยแบบปากเปล่าค่ะ

ถ้าระบุปุ๊บเอาไปฟ้องปั๊บนั่นผิดกฎหมาย

ไม่พูดเลยพูดกันลอยปากเปล่าแล้วใช้กำลังบังคับเอา
ซึ่งเธอบอกว่าพอทำเอกสารเสร็จเจ๊ปากแดงจะเก็บเอกสารหมดเลยนะ
สัญญาก็เก็บสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านเก็บหมด

แล้วก็เอาเงินสดมาให้หักดอกเบี้ย

เขาบอกว่าในสี่จังหวัดแถวนี้

ก็มีอุดรบึงกาฬ

เขาปล่อยมาหมดเขาบอกแถวนี้

ไม่กลัวเจ้าหน้าที่เขาบอกเจ้าหน้าที่เขาเคลียร์หมด
มันเกินกว่าที่จะไอ้นั่นแล้วบรรยายแล้วแหละ

เราตามหาเจ๊ปากแดงด้วย

แกโหดอย่างนี้จริงไหม อ้าว หนังคนละม้วน
ไปเจอเจ๊ปากแดงเจ้าของเงินกู้ที่ถูกกล่าวหาว่า

เป็นเจ้าแม่เงินกู้นครพนมเถื่อนเหลือเกิน

นายสกุลกับผู้ชายอีกคนนึงพูดมาเนี่ย

ทำธุรกิจปล่อยเงินกู้นอกระบบจริง
อันนี้ผิดกฎหมายแล้วหนึ่งนะคะบอกไว้ก่อน อะเธอยอมรับเรื่อง ครับ

นี่คือนายสกุลที่โดนลุมกระทืบอะค่ะ
เขาให้สัมภาษณ์เราแบบไม่ขอเปิดเผยตัวตน
เอาเป็นว่าฟังข้อมูลที่เจ๊ปากแดงบอกกับเรา

ใช่ค่ะครับเจ๊ปากแดงบอกว่ายอมรับว่าดิฉันเนี่ยทำธุรกิจปล่อยเงินกู้นอกระบบจริง
แต่ดิฉันไม่ได้มีนิสัยขูดรีดลูกหนี้นะคะ
ไม่เคยมีพฤติกรรมดุร้ายใช้คำว่าดุร้ายด้วยนะ

แล้วที่ฉันอุ้ยไม่มีหรอกค่ะผู้มีอิทธิพลไม่ได้รู้จักคนมีสงมีสีส่งสวยเดือนละสองแสนอะไรตามคำกล่าวอ้าง
ไม่มีไม่มีจริง
แถมเรื่องการปล่อยเงินกู้ดิฉันก็ไม่ได้ปล่อยให้ทุกคนนะ
ไม่ได้เลือกเฉพาะคนที่ตกทุกข์ได้ยากคนที่เป็นลูกหนี้ส่วนใหญ่คนที่มากู้ดิฉันเนี่ยนะ
ไปเล่นการพนันเอาไปหมุนเงินในวงการพนัน

เป็นหลักประกันว่าลูกหนี้จะหามาจ่ายในเวลาได้ไม่กี่วัน
และยิ่งเธอบอกว่าที่นายสกุลที่มาบอกว่าเฮียดำคลองตันสามีเธอ
เป็นคนไปส่งลูกน้องไปทำร้ายเอาปืนตบหน้าแล้วก็บอกเอามันให้ตายอะไรเนี่ย
เธอบอกไม่มีสามีเธอไม่ได้เป็นคนทำเลย
แถมปืนที่มีมีปืนจริงยอมรับก่อนปืนมีจริงแต่ว่าไม่ได้เคยเอาไปทำร้ายใครเลยนะ

คือวันที่ไปทวงหนี้ในงานศพวันนั้นอันเล่าให้ฟังก็ได้เธอบอกงี้ ครับ
ส่งลูกน้องไปจริงแต่ไปแค่สามคนไม่ได้ไปห้าหกคนอย่างที่บอกเลย

เฮียดำคลองตันสามีไม่ได้ไปไม่ได้เป็นคนทำร้ายด้วย
เธอบอกว่าโอ้ยแบบนี้ไม่ดีเลยอะไม่โอเคเดี๋ยวจะขอรวบรวมข้อมูลนะ
อยากฟังเสียงไหมคะ มีเสียงเจ๊ปากแดงด้วย อ่า ครับ
แม่ค้าไปถามแม่ค้าได้เลยพี่จะบอกเลยว่าเป็นแม่ค้าอย่ากู้เลย
เพราะว่าหนูสงสารเพราะไม่มีเงินที่จะมาส่งหนูหรอก
แต่คนเล่นไฮโลน่ะเขาเล่นทุกมื้อออกเล่นทุกมื้อ
ที่เขาให้ข่าวนะหนูพูดจริงเลยนะสาบานต่อหน้าพระใหญ่เลย
แต่ถามว่าเป็นคนที่ไหนไม่ใช่คนที่นี่แต่หนูกล้าสาบาน
เพราะหลวงพ่อพระใหญ่นี่ศักดิ์สิทธิ์ ที่เขาให้ข่าวนี่ไม่มีความจริงเลย
แต่ถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าเอาด้ามปืนไปตีหัวเขาใช่ไหมคะ ต้องมีเลือดใช่ไหม ครับ ครับ

แกว่าแกเล่นเสียอ่าหนูก็ไม่ได้ว่าอะไรหนูเอาไปให้
ที่เขาให้ข่าวทุกอย่างนี่โกหกหมด

ว่า ไอ้เจ๊ปากแดงสั่ง

ใช่ไหมคะ ครับ
นี่ข้อมูลจากฝั่งเจ๊ปากแดงตอนนี้ต้องพึ่งตำรวจแล้วค่ะ

ถ้าฟังจากที่เจ๊ปากแดงให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียที่ลงพื้นที่ไปเนี่ยนะฮะ
หนึ่งก็คือยืนยันว่าไม่เคยส่งลูกน้องไปกระทืบไปทำร้ายใคร

ส่งไปทวงหนี้จริงวันนั้นอย่างกรณีของงานศพ

จะเอาปืนไปตรวจสอบดีเอนเอก็ได้

เป็นคนปล่อยเงินกู้นอกระบบจริง

พวกนี้เล่นทุกวันเธอก็เก็บดอกทุกวัน

เรื่องนี้ก็ต้องว่ากันไปทางคดีความ

ตำรวจนะฮะ พลตมตรีธนชาติรอดคลองตัน

บอกว่าได้สอบสวน

หลักฐานยืนยันว่าสองสามี

ซึ่งเป็นชาวอำเภอศรีวิรัยจังหวัดบึงกาล

เฮียดำคลองตันมีอาชีพปล่อยเงิน

ชุดสืบสวนได้สืบสวนสอบสวน

ตอนนี้กำลังรวบรวมพยานหลักฐาน

เอาผิดได้ยืนยันว่าบุคคล

แล้วก็ลูกน้องเนี่ยไปทำร้ายร่างกายเขา

ตำรวจบอกว่ามีหลักฐานที่เชื่อได้ว่าเป็นจริง

นี่คือผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครพนมเลย

แจ้งข้อหาความผิดสี่ข้อหากับ

ตอนนี้รอสารออกหมายจับนะฮะ

กู้ยืมเงินโดยคิดอัตราดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
ร่วมกันทวงหนี้ด้วยการข่มขู่ใช้ความรุนแรงนะฮะ
ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนบาดเจ็บ
แล้วก็เรื่องการมีอาวุธปืนไว้ในความครอบครอง

แล้วก็จะเอาผิดกับบุคคลที่เกี่ยวข้อง
ที่ ไปร่วมกันทวงหนี้โหดกับเขาอีกสามรายด้วยกัน อันนี้คืออะไรครับผมค่ะ
กรณีที่ผู้เสียหายบอกว่า
มีคนมีสีที่เจ๊ปากแดงบอกว่าไม่กลัวหรอก
จะแจ้งคงแจ้งความเนี่ยมีแบ็คดีอ่า
ใช่ มีคนมีสีคอยหนุนหลัง

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครพนมบอกว่า
จะต้องมีการสอบสวนในเชิงลึก
หากพบว่ามีเจ้าหน้าที่เข้าไปเกี่ยวข้อง

ยืนยันว่าจะไม่ละเว้นอย่างแน่นอน

ถึงผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครพนมแล้ว

เจ๊ปากแดงกับสามีก็ต้องชี้แจงตามขั้นตอนต่อไปกันแล้วกัน

ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าในกรณีเรื่องของเป็นเจ้าแม่เงินกู้จริง

เขาไม่มีเขาไม่สามารถไปกู้ธนาคารได้

แต่ก็ต้องไปสืบนะว่าตกลงที่ให้กู้เนี่ย
เล่นพนันจริงหรือเปล่าต้องไปขยายผลเรื่องนี้ด้วยนะ
อันนี้ก็ต้องไปดูนะฮะก็ต้องไปดูต่อครับ